ถามทั้งสองท่านและคุณผู้ชมแล้วกันนะคะว่า
ถ้า เจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไง
สองผัวเมียคู่หนึ่งขับรถมาตอนนั้นเนี่ยกลางคืนแล้วนะฟ้าก็มืดแล้วล่ะ
ขับรถมาอยู่ดีเจอผู้ชายสองคน
คนหนึ่งยืนอยู่กลางถนนโบกรถ
อีกคนนึงขี่อยู่บนมอเตอร์ไซค์ที่ติดเครื่องยนต์

พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันเพราะว่ากล้องหน้ารถจับภาพไว้ได้หมดเลยค่ะ
มึงมีกระบองกิมขับรถ กูบอกให้ขับรถไปอย่าลง มึงสิลงยังไงกิมมันหักกระจกกูเด้
ถ่ายรูปเอาโทรศัพท์มึงอย่าลง

กิม กิมกระจกกูแตกไม่แจ้งตำรวจ

เนี่ยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถามว่าเป็นคุณสองคนจะทำยังไง
ขับรถมาดีอะ
มืดหมดแล้วเนี่ยทางสองข้างทางเห็นแค่ไฟข้างถนน
ผู้ชายสองคนโบกแบบนี้เลยอะโบกไม่ให้คุณไปไหนอะ
แถม ตอนแรกจำได้ไหมที่ได้ยินเสียงภรรยาเสียง
ตกใจอะเขาทุบรถด้วยคุณ
เออเนี่ยเป็นภาพจากกล้องหน้ารถยนต์ของนายกรกฎสุขรินนะคะ
ขับมาตามถนนสายหลังวัดชากสมอในตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองชนบุรี
อย่างที่บอกได้ยินเสียงภรรยาพูดตลอดเลยใช่ไหม
กิมเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอะกิมนี่คือชื่อเล่นของสามีนะ
กิมกิมเขาจะเอาอะไรหรือเปล่า กิมไม่เอาถอยถอยไปไปไม่เอาเอ้ยเกิดอะไรขึ้นขับรถไป
บอกไม่ไปจนภรรยาขึ้นกูมึงกับสามีบอกไปบอกให้ขับบอกให้ขับไปแบบนี้ค่ะ

ไม่เพราะว่าคุณดูสิอย่างที่บอกมากันแค่สองผัวเมียแล้วเป็นผู้ชายสองคน
แล้วท่าทางดูน่าสงสัยอะค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวบอกเวลาให้ละกันด้านล่างมุมขวาจออาจจะมองไม่เห็นตีสอง
เนี่ยมืดสนิทขนาดนี้
นายกรกฎก็เลยบอกว่าบอกให้ภรรยาเนี่ยรีบโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลย

ประเด็นสำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือจังหวะที่เขาขี่หนีออกมาแล้วอะค่ะขับหนีออกมาแล้วเนี่ยนะ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่มาโบกรถเขาอะขี่รถตาม ตามจนถึงบ้านเลยนะคะก่อนที่จะขี่ย้อนกลับไปในที่สุด
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็เลยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมวงสีแดงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแหละนั่นอะ
คือรถของคนร้ายขออภัยคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักเที่ยงคืนนิดนะคะ
เที่ยงคืนค่ะ ใช่ประมาณสักเที่ยงคืนนิดๆนั่นแหละเขาก็เลยรีบลงมาจากรถนะคะ จอที่กล้อง
แล้วก็ผู้สื่อข่าวเราไปติดตามพูดคุยกับนายกรกฎใช่ไหมเขาก็ชี้รอยบุบให้ดูเลยว่าเนี่ย
ทุบรถเขาจนบุบเลยด้วยซ้ำแล้วก็พาผู้สื่อข่าวเราไปชี้จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
พอดีกะว่าตอนเช้าจะพาแฟนไปทำบุญที่วัดพอดีกลับมาช่วงเที่ยงคืน
อืมจะผ่านเข้ามาที่ห้อง ขับมาใกล้ใกล้ทาง
ก่อนจะถึงห้องประมาณสองร้อยเมตร ครับ
ลักษณะมันไม่เปิดไฟรถมอไซค์แล้วขับอยู่ข้างทางเนี่ย
อืม ไปอีกคนหนึ่งอยู่บนมอไซค์
อีกคนหนึ่งมายืนอยู่ที่เลนเส้นทึบสีเหลือง
เส้นกักถนนปิดถนนไว้เลยไม่ให้ผมไป

หักรถเข้ามาในเลนแล้วเขาก็ตามเข้ามา
ตามมายืนบังบังรถแล้วก็ทุบกระจกซ้ำอีกสามที

มันตะโกนอะไรไม่รู้ครับเพราะอยู่ในรถมันได้ยินเสียงมันตะโกนนะครับ
เพราะว่าผมก็เลยชิดเข้าไปเลนซ้ายคืน
เลนซ้ายปุ๊บมันขี่มอไซค์ตามผมมา
ถามเขาบอกว่าเอาจริงเลยนะคุณกรกฎ
เคยไปมีเรื่องกับใครมาเปล่าเออใครเขาจะมาเอาคืน
มาล้างแค้นอะไรไหมเขาบอกไม่เคยจริงจริง
ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยโดยเฉพาะคนในชุมชนด้วย
หลักฐานทั้งหมดเนี่ยมอบให้ตำรวจไปหมดแล้วล่ะ
ก็เดี๋ยวรอให้ตำรวจเขาติดตามตัวมาดำเนินคดีก็แล้วกัน

ว่าเป็นใครทะเบียนก็หาไม่ยากหรอก
ไปตามตัวให้หน่อยเถอะตำรวจแล้วช่วยตอบด้วยว่า
คุณทำแบบนี้ต้องการอะไร